ลงใต้กันบ้างคุณผู้ชมไปสุราธานีไปหาอะไรร้อยกันนี่
ร้อยจากหัว ร้อยแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่แค่อร่อยแบบใต้นะ
อร่อยแบบรสเด็ดอร่อยแบบแซ่บอร่อยแบบถูกอกถูกใจสมคำร่ำลือ
ไปจ้าร้านบ้านผักหวานอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ร้านนี้นะคะมีคุณปานปาริตราทองสร้างหรือว่าน้องผักหวานนะคะ
คนสวยเลยเขาเป็นเจ้าของร้านเปิดมาสองปีแล้วนะ
แล้วก็โอ้โหลูกค้าเยอะมากคุณเห็นไหม
ลูกค้าเยอะติดอกติดใจกันไปเนี่ยเมนูแกงเหลืองอาหารใต้

น้ำลายไหลอะคุณคือจริงแล้วเนี่ยนอกจากเมนูอาหารใต้ที่เห็นแล้วเนี่ยนะคะ
สิ่งที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจมันคือเมนูส้มตำไหลบัวไข่เค็ม
ใครที่ไม่เคยกินผมแนะนำให้ลองกินดู
แล้วคุณจะติดใจจริงส้มตำไหลบัวไข่เค็มที่ว่าเนี่ยเขาทำยังไงไปดูไปดู
สูตรกันหน่อยทางร้านเขาจะนำไหลบัวที่เป็นวัตถุดิบหลักมาตำกับพริกสดก่อน
เห็นไหมคะบุบให้มันแตกนิดนึงน้ำมันจะได้ซึมเข้าไปในไหลบัวได้
และตำกับพริกสดกระเทียมถั่วฝักยาวมะเขือเทศน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาว
แล้วก็โรยด้วยถั่วคั่วและกุ้งแห้งเพิ่มความแบบจัดจ้านของมันไปนะคะ
แล้วก็ตำตำตำสุดท้ายท้ายสุดเลยใส่นี่แดงแดง
ไข่เค็มไข่เค็มชายาไง
ของดีของเด็ดของอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานีพอดีเลยนะคะ
ใส่ไข่เค็มลงไปด้วย และไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน
จากส้มตำไหลบัวไข่เค็มที่เด็ดแล้วนะร้านนี้ยังมีเมนูแนะนำอื่นเยอะมาก
อย่างเช่น เป็นยำก็มียำ ไหลบัวกุ้งสด จ้า นี่ทำน้ำยำ อะไรเอายำ โอ้ โห
ร้อยไว้รอเลยนี่ อยากกินอยากกินอันนี้อยากลอง
แล้วก็ใส่ไหลบัวลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ยังมีแกงส้มไหลบัวปลากระบอก
โอ้โหปลากระบอกนี่ของชอบเลย น่าทานมากกับเมนูข้าวสวยร้อนนะคุณ
ตองรู้ไหมปลากระบอกอร่อยที่สุดยังไงยังไง
มีไข่อยู่ข้างในครับถ้ามีไข่อยู่ข้างในนี่คือที่สุดของที่สุดเลยครับ
แล้วเนี่ยมันเป็นแบบแกงส้มไหลบัวแบบเห็นไหมแกงเหลืองแกงปากใต้อะคุณ
แล้วก็ยังมียำผักหวานด้วยนะ โอ้
ชื่อเหมือนเจ้าของร้านเลยน้องผักหวานก็ต้องมียำผักหวานปลาหมอจุกเคยก็มีนะคะ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือเมนูผัดไทยชายาผัดไทยชายา
เป็นทีเด็ดของร้านเลยคุณผัดไทยใส่ไข่เค็มแน่
ซึ่งแต่ละเมนูต้องบอกว่าอร่อยเด็ดใครที่ได้กินแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า

อำเภอชายาจังหวัดสุราธานีร้านเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้า
จนถึงสี่ทุ่มไปเลยหยุดทุกวันจันทร์นะคะคุณผู้ชม
หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลย
บรรยากาศดีนะเห็นไหมร้านเขาก็มีที่ให้เราเดินไปถ่ายรูปกันได้ด้วย
แล้วแบบว่าริมน้ำไปสุราธานีแวะไปลองชิมร้านบ้านผักหวาน
มีโอกาสพาคุณแม่ผมกลับไปสู่เกาะสมุย
ผมจะไปทานดูเพราะที่สุราธานีใช่ไหม
ใช่สุราธานี บรรยากาศดี